สำหรับคดีนี้เนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะวันนี้เนี่ยก็ถ้าดูความคืบหน้าเนี่ยจับตาดูกันต่อ
เพราะว่าคาดว่าจะมีการออกหมายจับผู้ต้องหาอีกหนึ่งรายนะคะ
แล้ววันนี้ก็มีการคุมตัวรอปภบ้านกำนันนกมาสอบปากคำต่อด้วย
รอปภถูกสอบปากคำหลายรอบแล้วนะคะคุณผู้ชม
ซึ่งวันนี้ถ้าไปดูที่กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตอนเช้าเนี่ยมีตำรวจกองปราบปรามมาประชุมความคืบหน้าของสำนวนคดีนะคะ
แล้วก็มีรายงานว่าวันนี้พนักงานสอบสวนอาจจะไปขอหมายจับ
ออกหมายจับบุคคลเพิ่มอีกหนึ่งหมายก็คือหมวดปอง
หมวดปองเป็นตำรวจจราจรสพเมืองนครปฐม
แล้วมีภาพของเขาปรากฏขึ้นในวงจรปิดคืนวันเกิดเหตุด้วยนะคะวัน
วันนี้เช่นเดียวกันค่ะพนักงานสอบสวนก็ไปเข้ารวบรวมหลักฐานลายนิ้วมือแฝงเพิ่มเติม

ถ้าเมื่อวานนี้เขาไปเจอแล้วก็เก็บไปรอบนึงแล้ว
วันนี้ก็ไปเก็บอีกรอบหนึ่งนะคะ
คันนี้ก็เป็นคันที่พาตัวกำนันนกหลบหนีในคืนเกิดเหตุนะคะ
ส่วนชุดสืบสวนเนี่ยได้คุมตัวเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยบ้านกำนันนกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็พาตัวออกจากห้องสอบปากคำภายในกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคเจ็ด
ตอนช่วงเวลานี้ค่ะคือนักข่าวก็พยายามจะเข้าไปสอบถามรปภนายนี้นะคะว่าเครียดไหม
เพราะว่าถูกนำมาสอบเค้นทุกวันเลย
แล้วพยายามจะสอบถามถึงคืนเกิดเหตุว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
แต่ว่าก็นี่แหละค่ะเราก็จะเห็นว่าเขาก็ไม่ตอบคำถามใดเลย
จนสุดท้ายตำรวจเนี่ยพาขึ้นรถไปนะคะ
ก็คาดว่าจะนำตัวไปตรวจค้นหาหลักฐานเพิ่มเติมนะคะ
และรายงานล่าสุดตอนบ่าย
ก็มาสอบปากคำตำรวจที่อยู่ในงานบ้านกำนันนก

ซึ่งรองโจ๊กนะคะก็เป็นนายตำรวจเอ่อ
ซึ่งทาง พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน

และปัจจุบันก็ดำรงตำแหน่งรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ก็สรุปว่ามีตำรวจ ยี่สิบเก้า นาย
คือสรุปรองโจ๊กเนี่ยสรุปว่ามีตำรวจ ยี่สิบเก้า นาย
แบ่งเป็นตำรวจที่ถูกจับกลุ่มไปแล้วหกนาย
ตำรวจทางหลวงเสียชีวิตไปสองนาย
ก็คือสารวัตรสิวนะคะแล้วก็ผู้กำกับเบิ้ม
บาดเจ็บหนึ่งนายคือพันตำรวจโทวสิน
เพราะฉะนั้นก็เหลือตำรวจที่ต้องให้ปากคำเนี่ยยี่สิบนาย
ก่อนหน้านี้นะคะคุณผู้ชมตำรวจที่ร่วมงาน
ถูกตั้งกรรมการสอบ สิบเจ็ด นาย
ซึ่งในกลุ่มนี้มีทั้งชั้นประทวนและสัญญาบัตร
อย่างเช่นพันธุรกิจเอกพานุทัศน์เหลืองสัจกุล
แล้วก็พันธุ์ตำรวจเอกกฤษฎาพรจงอักษร
พันธุ์ตำรวจโทพระธรวรยาวิสุทธิ์นะคะ
ส่วนอีกสามนายเนี่ยเป็นพยานเข้ามาให้ปากคำแล้ว
ก็ยังไม่มีการตั้งกรรมการสอบค่ะ
ซึ่งทางพลตำรวจตรีวีรพลเจริญสิริรองเจรตำรวจบอกว่า
ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้สั่งการ
ให้เร่งสอบตำรวจทั้งสิบเจ็ดนาย
โดยมุ่งเน้นนะคะไปว่าคืนวันนั้นเนี่ยตำรวจทั้งหมดทำอะไรได้บ้าง
ทำอะไรบ้าง อธิบายเหตุการณ์ทั้งหมด ครับ
ว่ามีความผิดมีความขัดกับจริยธรรมของตำรวจหรือไม่
ก็จะให้แล้วเสร็จและรายงานผลต่อเจรตำรวจแห่งชาติ
และผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอันนี้ต้องทำให้เสร็จ
ภายในเวลา สิบห้า วันนะคะ
นะครับโอ้โหตำรวจเยอะมากนะ
ที่ไปเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ